คือเวลาที่เราพูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ digital asset เนี่ย ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นบางคนก็จะรู้สึกกลัวว่า
เอ๊ะ จะไม่เสร็จเหรอฉันไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วถึงต้องมาให้ความรู้กันให้มากขึ้นกับผู้ลงทุนนะครับว่า
ถึงไม่ได้บอกว่าเราไปเน้นตัว digital token เพราะว่า
ซึ่งอันนี้ครับจะลดความกังวลในการลงทุนได้
ต้องยอมรับนะคะว่าการพัฒนาของนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ย
ก่อให้เกิดวิธีการแล้วก็โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย
โดยเฉพาะในโลกของการเงินการลงทุนนะคะ

ก็ได้รับความนิยมได้รับความสนใจมากขึ้น

ที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถแปลงสินทรัพย์ในโลกจริง
แล้วก็นำไปออกเสนอขายแล้วก็ซื้อขายได้
คล้ายๆกับเวลาที่เราเนี่ยลงทุนในหุ้นอนุพันธ์
หรือว่าคริปโตตามที่เราคุ้นชินนั่นเองค่ะ
เราจะมาชวนคุยกับคุณพงษ์ปิติเอกเทียนชัยนะคะ
ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ในการที่จะมาเจาะลึกกันถึงแพลตฟอร์มนี้

แล้วก็รวมไปถึงทำความเข้าใจ

เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพงษ์ได้เลยค่ะ

ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะลึกกัน
นะคะ ก่อนอื่นถามพี่พงศ์ก่อนเลยค่ะว่า
ทั้งตลาดอื่นที่ทางสินทางตลาดหลักทรัพย์มีอยู่แล้วนะ
หรือว่าทางแพลตฟอร์มอื่นๆที่อยู่ในตลาดณตอนนี้ค่ะ
ครับ ขอเป็นสองประเด็นนะครับ
แรกคือว่าต่างจากสินทรัพย์ดั้งเดิมยังไงก่อนนะครับ

สินทรัพย์ดั้งเดิมที่มีการซื้อขายตลาดทุนปกติเองเนี่ย
จะมีลักษณะของความเป็นเจ้าของบริษัท

หรือว่าเราซื้อเป็นหุ้นกู้ก็จะเป็นเจ้าหนี้ไปนะครับ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยจะแตกต่างกัน
ก็คือลักษณะของการที่ เราไปร่วมลงทุน
โดยที่เราได้รับสิทธิ์ในส่วนแบ่งของกำไร
ในตัวโทเค็นที่มีการออกมาขายนะครับ

ถ้าเรากลับไปดูที่พรกสินทรัพย์ดิจิทัลเอง
จะมีการแบ่งประเภทของตัวใบอนุญาตออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นแรกที่มีความแตกต่างนะครับ
ที่สำคัญก็คือบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดทุนปกตินะครับ
สามารถที่จะดูแลลูกค้าให้กับเราได้นะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโมเดลธุรกิจ
อันนี้สำหรับรายย่อยเองก็มาเองได้ด้วยไหมคะ
โดยโดยหลักการแล้วเนี่ยเนื่องจากบริษัทหลักทรัพย์ไม่ได้เป็นผู้ที่รับใบอนุญาต
สิ่งที่เราทำโมเดลกับบริษัทหลักทรัพย์ก็
คือเป็นผู้ที่แนะนำลูกค้ามาให้เรา
ดังนั้นเองเนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะมาเปิดบัญชีหรือมาสมัครเองเนี่ย
แต่ว่าบริษัทหลักทรัพย์เป็นเพียงแค่ผู้ที่แนะนำข้อมูลให้กับลูกค้าเท่านั้น
ในการที่จะซื้อขายเรื่องของโทเค็นดิจิทัลแล้ว
ก่อนอื่นต้องบอกว่าคำว่าตลาดรองมีความสำคัญอยู่แล้วในตัว
นะครับเนื่องจากว่าตลาดรองจะเป็นส่วนสำคัญ
เป็นกลไกในการที่ทำให้การระดมทุนในตลาดแรก

เนื่องจากว่าผู้ลงทุนที่จะมาลงทุนตลาดแร่เอง
ก็มองหาโอกาสในการที่จะสร้างสภาพคล่อง
ในการที่จะซื้อหรือขายในอนาคตด้วย
นะครับนั้นเองการที่มีตราดรองเกิดขึ้น
จะช่วยให้การระดมทุนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากขึ้น
นั่นคือปัจจัยแรกที่เป็นหน้าที่หลักของตลาดรอง นะครับ ค่ะ

ก็ยังมีเช่นในการเก็บรักษาตัวโทเค็นของลูกค้านะครับ ค่ะอื
ในเรื่องของการรวบรวมรายชื่อคนที่ได้รับสิทธิ์
เวลาที่มีการถึงเวลาต้องบอกว่าต้องจ่ายสิทธิประโยชน์ต่าง
เพื่อที่จะนำผลประโยชน์ที่รับมา
มาแจกกลับให้กับผู้ลงทุนอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่เพิ่มเติมนะครับ
วัตถุประสงค์หลักก็คือว่าต้องการมีส่วนในการที่จะพัฒนา
ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลให้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น
ในการที่จะเชื่อมโยงตัวผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย

อันนี้คือเรามองว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมีความแตกต่าง
อีกจุดหนึ่งที่อยากจะ เน้นนะครับคือว่า ค่ะ
ดังนั้นเองสิ่งที่เราต้องการคือต้องการยกระดับการเปิดเผยข้อมูล
กระบวนการต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเวลาหุ้นจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์เลย
ก็คือในเรื่องของกระบวนการเปิดเผยข้อมูลที่จะให้ความรู้กับนักลงทุนได้มากที่สุดใช่ไหมคะ
เราพยายามที่จะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนเนี่ยเข้ามาใช้ค่ะ
ก็คือเป็นข้อมูลถ้าเทียบกับในตัวตลาด หลักทรัพย์ปกติก็คือจะเป็นหนังสือชี้ชวนนะครับ
วิธีการจ่ายผลตอบแทนคืออะไร ธุรกิจจะสามารถจะหาเงินมาในการที่จะจ่ายปันผลได้ยังไงบ้างนะครับ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ครับคือเป็นสิ่งที่ผู้ลงทุนควรต้องศึกษาเสียก่อน เพื่อจะเป็นข้อมูลที่จะตัดสินใจในลงในการลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ะ อืมก็
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก่อนที่เราจะไป คือเราเราเรามองสภาพคล่องออกเป็นสามเรื่องด้วยกันก่อนแล้วกันนะครับ
ปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่สามารถที่จะนำออกมาเสนอขายในลักษณะการระดมทุนได้จะมี สอง รูปแบบด้วยกัน
ครับตัวอย่างเช่น แทนที่จะมีการจ่ายผลตอบแทนเป็นรายปี
ก็สามารถที่จะจ่ายผลตอบแทนเป็นรายไตรมาส
หรือจะจ่ายผลตอบแทนเป็นรายเดือนก็ได้แล้ว
แต่คือถี่มากขึ้นก็ได้ตามความสามารถในการที่จะจ่ายตรงนั้นนะครับ
ดังนั้นเองพอมีการจ่ายผลตอบแทนที่ถี่มากขึ้น
แปลว่า ผู้ลงทุนเองก็สามารถจะดูได้ครับว่า
ในแต่รอบที่มีการจ่ายผลตอบแทนเนี่ย
เพราะว่าถ้าหากว่าจ่ายผลตอบแทนออกมาน้อยกว่าที่ คาดการณ์ อืม
ราคาก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ลดลงก็ได้นะครับ
เดียวกันในบางช่วงที่มีการจ่ายผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น

อันนี้ก็มองว่า เป็นเป็นปัจจัยแรกนะครับอืม
หรืออีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเรามองว่า ค่ะ
หากตัวโทเค็นนั้นมี underlying

แปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะสะท้อนกับตัวโทเค็น
เพื่อให้สามารถจะสะท้อนข้อมูลจากสินทรัพย์ที่มีอยู่จริงได้
ถ้ามีโอกาสแปลว่าผู้ลงทุนก็สามารถจะรู้ได้ว่า
ถ้าบอกราคานี้มันต่ำกว่าทรัพย์จริง

มันจะสามารถทำให้ราคามันมีโอกาสเคลื่อนไหวขึ้นลงได้เช่นเดียวกันนะครับ
เราทำทุกอย่างหมดแล้วอีกส่วนที่สามารถทำได้คือ
มีการเสนอขายในตลาดเฉพาะเจาะจงนะครับ
ตรงส่วนนี้ครับยังเป็นอุปสรรคอยู่ระดับหนึ่ง
เพราะว่าปัจจุบันก็ยังมีข้อห้ามของสำนักงานกลตอยู่
ซึ่งนี่ก็จะเป็นอุปสรรคอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน
ที่อาจต้องมีการปรับปรุงในอนาคต
ซึ่งปัจจุบันหากว่าต้องการทำลักษณะจริงๆเนี่ย
ก็ต้องปรับโมเดล เช่น ต้องไปหาคนที่เป็นสปอนเซอร์
ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ระดับหนึ่ง
เฉพาะในแพลตฟอร์มที่เป็นการเทรดโทเค็นดิจิทัลตรงนี้ใช่ไหมคะ?

แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับทางแพลตฟอร์มเทรดคริปโตอื่นๆ
ซึ่งแน่นอนว่าเขาสามารถที่จะเอาโทเค็นดิจิทัลเนี่ยเข้าไป list ได้
เรามีการมีกลยุทธ์ในการแข่งขันตรงนี้ยังไงไหมคะ
ที่จะเหมือนกับไม่ได้เป็นการในประเทศเดียวกัน
ตามที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้ครับ
ว่าวัตถุประสงค์หลักคือว่าในโมเดลธุรกิจของเรา
โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ลงทุนที่มีความคุ้นเคยกับตลาดทุนอยู่แล้ว
นะครับนั่นเองเรามองว่ากลุ่มคนลงทุนเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกัน
เพราะว่ากลุ่มที่ลงในคริปโตก็อาจจะเป็นในกลุ่มคนที่มีความสนใจ
ในเรื่องของการลงทุนที่มีความหวือหวาระดับหนึ่งนะครับค่ะ

นี่เราคือเรามองว่าเราถึงพยายามจะบอกว่าเราพยายามจะเน้นในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล
แล้วก็ ยกระดับมาตรฐานของการกำกับดูแลให้เพิ่มมากขึ้น ค่ะ

ใช่คือคือตรงนี้ตรงนี้ต้องต้องเน้นเพิ่มนิดนึง ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วถึงต้องมาให้ความรู้กันให้มากขึ้นกับผู้ลงทุนนะครับว่า

ซึ่งอันนี้ครับจะลดความกังวลในการลงทุนได้นะครับ
อาจจะยังไม่ได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของของเท่าที่แบบนักลงทุนเข้าเข้ามาสนใจ
มันยังแน่นอนว่ามันยังมีโอกาสเติบโตสูง
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็ได้รับคำถามอันนี้จากผู้ประกอบธุรกิจหลายๆรายเหมือนกัน
ก่อนอื่นเลยก็ต้องกลับมาดูก่อนว่าจริงต้องบอกว่าต้องขอบคุณหน่วยงานภาครัฐนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงการคลังนะครับทั้งกรมสรรพากรเองกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับค่ะ

สิ่งนี้ครับเป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยเริ่มหันมา
เพราะก่อนหน้านี้หลายรายก็บอกว่า ขอดูความชัดเจนตรงนี้ก่อน อืม
ว่าเอ๊ะสรรพากรเขาจะยกเว้นให้จริงหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ได้ประกาศลงในราชกิจจาเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นเองเนี่ยผู้ประกอบการสามารถสบายใจได้ว่า อืม
นะครับนั่นคือประเด็นหนึ่งที่ เรามองว่าเป็นปัจจัยบวก ค่ะ
ในการที่ทำให้ตลาดตรงนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อืม
แทนที่จะให้ผลตอบแทนในรูปของสิทธิประโยชน์
ในเรื่องของผลตอบแทนเช่นการจ่ายเงินปันผลอย่างเดียวนะครับ
หรือว่าสิทธิประโยชน์ ในเชิงของการได้รับผลตอบแทนในรูปแบบอื่นๆ
ที่มีความแตกต่างจาก asset อื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยในตลาดทุน
ก็คือ ขึ้นอยู่กับผู้ลงทุนว่าจะ ลงทุนด้วยปริมาณการลงทุน เท่าไหร่นะครั ค่ะ อืมค่ะ
คือลงทุนเยอะก็มีสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ
สิ่งนี้ครับจะเป็นโอกาสที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจะมองได้ว่า
ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ
เพราะว่าผู้ลงทุนเองปกติคือถ้าลงในสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็คือจะรอเพียงแค่เงินปันผลกลับมาอย่างเดียว ใช่
ซึ่งอันนี้ครับเป็นปัจจัยหนึ่งที่มองว่าจะช่วยเสริมให้ตลาดโทเค็นเนี่ยสามารถจะเติบโตได้นะครับ
แต่ตรงนี้ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่า ปัจจุบันนี้ ยังมีความ ไม่ชัดเจนเท่าที่ควร นะครับ ค่ะ อืม อืม
นั้นเองตรงนี้คิดว่าอาจจะต้อง ช่วยกันดูครับ ว่าอย่างฝั่งภาคหน่วยงานภาครัฐ ค่ะ
ซึ่งจริงเข้าใจว่าขณะนี้ทางสำนักงานกลตก็ทราบเรื่องนี้อยู่นะครับ
ซึ่งก็ได้เป็นคนที่จะช่วยในการที่จะประสานงาน เพื่อดูว่าจะสามารถทำอย่างไร อืม
เพื่อให้ในเรื่องของภาษีเนี่ยมีความสะดวกในการลงทุนแล้วก็ไม่ทำให้การออก Product เหล่านี้ลดความน่าสนใจลงนะครับ
ก็เลยมองว่าสิ่งนี้ครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวโทเค็นเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าตลาดโทเค็นจริงๆ เป็น product ที่เหมือนกับว่าไม่ได้ให้นักลงทุนรับแค่ผลตอบแทนในแง่ของเงินปันผลอย่างเดียว
แต่ว่าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่แล้วแต่ว่าทางผู้ออกโทเค็น
เขาจะมอบสิทธิประโยชน์อะไรให้กับนักลงทุน
ซึ่งมันก็จะได้เบนิฟิตที่มันนอกเหนือจากการรับผลตอบแทน
ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่เป็นการเพิ่มทางเลือก
ให้กับทั้งผู้ระดมทุนแล้วก็ผู้ลงทุนเองด้วยใช่ไหมคะ ใช่
ซึ่งในมุมของผู้ประกอบการเองผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยค่ะ
สามารถที่จะสร้างฐานลูกค้าให้กว้างมากขึ้นด้วย ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับเป็นการสร้างเป็น โรยัลตี้ โปรแกรมอันหนึ่ง
สุดท้ายค่ะพี่พงศ์อยากจะถามเรื่องของความเป็นห่วงของเรา
ในแง่ของการกำกับดูแล เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการพูดมาว่า
หลาย ๆ อย่างที่ในเรื่องของการกำกับกำกับดูแลที่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจน
แล้วตรงนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างมากเลยกับนักลงทุน
หรือว่าผู้ที่ต้องการระดมทุนเองก็ตามนะคะ
ตรงนี้ในหลังจากนี้เรารู้สึกว่ามีกฎเกณฑ์อะไรที่เรายังเป็นห่วงอยู่บ้างคะ ครับ

เรื่องแรกคือเรื่องของบัญชี
Debt Equity Ratio ของบริษัท เองเนี่ย อยู่ใน range ที่สามารถจะออกได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะเราออกเป็นหุ้นกู้ออกมาแล้ว อืม ค่ะ อืม
เราไม่สามารถออกได้แล้ว เราจะออกเป็นโทเค็นได้ไหม
อันนี้คือเป็นประเด็นแรกที่อาจจะต้องพิจารณาด้วย
นะครับ ประเด็นที่สองคือเรื่องภาษีนะครับ
แต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าพอมีการผสมกัน
อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ
ปัจจุบันก็ยังมีข้อที่แตกต่างในมุมของผู้ลงทุนนะครับ
ตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการรับเงินปันผล
หรือว่าการหักหน้าที่จ่ายเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นเองเนี่ยผู้ลงทุนก็จะสามารถจะมาพิจารณาดูได้ว่า
ตัวที่หักไปเนี่ยจะมาเคลมภาษีคืนหรือเปล่า
ในการที่จะยื่นตัวรายได้ประจำปี
นะครับก็คือพอหักภาษีรายจ่ายไปแล้วเนี่ย
รายได้ที่ได้รับจากเงินปันผลตรงนั้น
ยังต้องเอามารวมเป็นรายได้ในการต้องยื่นภาษีอีก
ซึ่งแปลว่าผู้ลงทุนก็ต้องมีการเสียภาษี สอง ครั้ง

อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจต้องพิจารณาครับว่า
กับตัว Product ด้านการลงทุนอื่นเนี่ย
นะครับ อันนี้คือประเด็นหนึ่งในเรื่องของภาษีนะครับ
ก็มีประเด็นของผู้ประกอบการเช่นเดียวกันว่า

เราซื้อคูปองศูนย์อาหารมาครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้มีการคิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่า ค่ะ
มันก็เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการเช่นเดียวกัน
ซึ่งสิ่งนี้เรามองว่าหากทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
จะช่วยพิจารณาให้มีความเทียบเคียงกั
หรือว่าช่วยในการที่จะพัฒนาตลาดตรงนี้ได้เนี่ย

แต่เนื่องจากว่าพรกรออกมาหลายปีแล้ว

ก็อาจจะต้องเอ่อมาดูว่าเราสามารถจะทบทวน

ในประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ

ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆ
ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เองก็ตามนะครับ

อันนี้ครับเป็นส่วนที่ทำให้เวลาที่ มีการนำไปใช้ในเรื่องอื่นๆเนี่ย
ก็จะมีการตีความที่รวมทั้งสองประเภทด้วยกันตามมา อืม
ตัวอย่าง เช่น ปัจจุบันนี้นะครับทางธปท.ค่ะ เองเนี่ยได้มีการออกหนังสือเวียนว่า
ธนาคารพาณิชย์ ไม่สามารถจะเสนอ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลให้กับผู้ลงค่ะ
ให้กับลูกค้าที่เป็นผู้ฝากเงินปกติได้นะครับค่ะ

ซึ่งปกติเนี่ยทางธนาคารเองสามารถจะนำเสนอ product เหล่านี้

ซึ่งอันนี้ครับก็เป็นประเด็นที่ เข้าใจว่าทางอย่างสำนักงานกลตเอง
ก็มีความเข้าใจในประเด็นนี้อยู่ แล้ว ก็พยายามจะช่วยดูแลอยู่เช่นเดียวกัน ค่ะ
คือก็ต้องชื่นชมสำนักงานกลตนะครับว่า มีความเข้าใจในบริบท ของการพัฒนาตรง นี้ อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ประกอบกับทางท่านเลขาท่านใหม่นะครับ ก็มีความเข้าใจตัวธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่นะครับค่ะ อื
เราก็หวังว่าทางกลตเองก็จะเป็นหนึ่งในผู้นำที่จะช่วยในการที่จะช่วยผลักดันอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ
แล้วก็แก้ไขเพื่อให้สามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะก็อย่างไรก็ตามก็ถือว่ายังมีโอกาสอีกเยอะสำหรับตัวโทเค็นดิจิทัลนะคะ
ซึ่งก็จะทั้งในฝั่งของผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ระดมทุนเองนะคะ
รวมไปถึงการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะ
ถ้าเกิดว่าได้รับการอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานกำกับดูแล
ก็อาจจะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศไทยได้เยอะขึ้นเลยนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณทางพี่พงษ์มากนะคะที่มาให้ความรู้กับเรา
ซึ่งเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทย
ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันมากขึ้นนะคะ